คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้โอ้โหโกโซบิ๊กก็คือไปกันใหญ่
เฮียชูออกมาสำทับเลยแฉเพิ่มเลย
แล้วมีเออทุนจีน
แล้วมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับล่าสุดความคืบหน้าเห็นว่าสั่งปิดแล้ว ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอันนี้คือในบริเวณของอาบอบนวดนะครับ
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือว่าดศ.
ไปกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
นี่คือบริเวณของอาบอบนวดเมรีอาบอบนวดครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ตีสาม
ของคืนวันที่สองมิถุนายนไปเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนสี่สิบแปดคนนะครับ
หญิงสิบแปดชายสามสิบมั่วสุมเสพยากันครับในห้องคาราโอเกะสี่ห้อง
เจออะไรบ้างนะที่ว่ายาเสพติดระเบิดโคเคนงี้โอ้โหไม่มีตังค์นะเสพไม่ได้นะ
สถานบันเทิงแห่งนี้รับเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีฐานะ
เพราะอะไรอะเดี๋ยวดูราคาเนี่ย เออไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปใช้นะครับแพงแพง
กลุ่มนักเที่ยวเนี่ยถูกจับทั้งหมดไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะต่างคนต่างมา

ไปเช่าที่เปิดใหม่มันเป็นอย่างนี้นะครับ

รู้จักผ่านร้านอาหารย่านห้วยขวาง

ในสถานบันเทิงนะทางเข้าจะมีเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้า
ข้างในแบ่งเป็นห้องคาราโอเกะ แปดห้อง นะนะครับอัตราค่าบริการอะห้องเล็ก หกพันห้าร้อย นี่ไง ค่ะ
ห้องกลาง แปดพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้องใหญ่หรือห้องสูตรนี่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช้ได้กี่ชั่วโมงอะใช้ได้หกชั่วโมงมีดีเจส่วนตัวมีเด็กเสิร์ฟประจำห้อง
ราคาสินค้าล่ะนะครับโอ้โห เครื่องดื่มแพงไหมพี่เบิร์ต
เหล้าเนี่ยนะดอม แต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากันเริ่มต้นที่ขวดละ สองหมื่น บาท
นี่ขวดเริ่มต้นเหรอ เออ แพง ที่สุด จบที่ขวดละแสนเริ่มต้นแล้วมันถึง เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้ตายแล้วนี่น้ำแข็งถังหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยคะ เฮ้ยจริง สามร้อย
จริง น้ำเปล่าขวดละร้อยนะครับ
กินแล้วไม่ต้องฉี่แพงขนาดนี้กินแล้วไม่ต้องฉี่เก็บเอาไว้
เฉลี่ยตลอดคืนถ้าไปเที่ยวกำไปเลยนะดอมน้ำแข็ง
เจ็ดแปดหมื่น เจ็ดแปดหมื่นถ้าไม่ใช่จีนนักท่องเที่ยวมีฐานะ ใช้ไม่ได้ โอ้โห ค่ะ
พลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเปิดเผยบอกว่า
ยึดรถหรูได้หกคันบางคันมียาเสพติดซุกอยู่ด้วยนะครับ
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีการขายยาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า

มีเจ้าของอาบอบนวดแล้วก็ห้องคาราโอเกะ

ล่าสุดที่ผมบอกไงโดนแล้ว

ผู้อำนวยการเขตห้วยขวางสั่งเพิกถอนใบอนุญาต
รีอาบอบนวดเป็นเวลาห้าปีครับ สั่งปิดอาคารด้วยห้ามใช้บริการ ค่ะ
เป็นเวลาห้าปี เดี๋ยวช่วยจับตาดูหน่อยว่ามันจะมีการปิดและเปลี่ยน
คือออกมาแบบขย่มซ้ำเลยดีกว่านะครับนี่ถ้าไม่มีปากกาไว้บอร์ดกับไว้บอร์ดไม่ใช่เฮียชูของจริงนะของจริงต้องมีใช่ ค่ะ
แถลงข่าวโยงให้เห็นเครือข่ายของสถานบันเทิงเลยว่านี่นักข่าวดูในทุนจีนนะครับลงทุนให้ชื่ออะไรพี่ชู
ชื่ออาจ่ายอาจ่ายเนี่ยเป็นคนจีนแต่พูดไทยได้นะประสานกับชายเล็ก ชายเล็กนี่จะจัดหาสถานที่เพื่อทำธุรกิจอาบอบนวด อืม
แล้วมียาด้วยยาเสพติดบางครั้งก็มีการเล่นการพนัน มันจะขายเป็นแพ็คเกจขายเป็นรูปแบบสมาชิกรับเฉพาะชาวจีน
ปีที่แล้วไง ก็พี่ถึงบอกไงว่าเบิร์ตถึงบอกไงคุณผู้ชม
ว่าพอผิดปิดตรงนั้นมันก็ไปหาที่เช่า
ทุนตังมันเยอะนี่นะครับมันก็ไปนะไปหาที่ใหม่
นอกจากอาจ่ายแล้วต้องมีตัวเชื่อมตัวเชื่อมคือใคร
บังมัด บังมัดเป็นผู้กว้างขวางนะครับจะคอยเคลียร์ตำรวจ
อืม นอกจากนั้นยังมีตำรวจด้วยตำรวจระดับรองผู้กำกับ
ชื่อเล่นหอหีบ ชื่อเล่นหอหีบจะทำหน้าที่แม่บ้าน โอ้โห
แม่บ้านทำอะไรอะคอยเก็บเงินส่งคนที่อยู่สูงขึ้นไป
พี่เบิร์ตถ้าเกิดว่าเปิดมาขนาดนี้แล้วอยากรู้ตังค์เวลาเคลียร์
เอ้าตามเวลาเคลียร์เหรอพี่ชูบอกว่าราคาของการเคลียร์
น้องน้ำแข็งมันไม่เท่ากัน สถานบันเทิงที่มีการเล่นยา อ่า
นะครับก็จะราคาหนึ่ง อาจจะแพงและอธิบายว่าตำรวจดอสอเนี่ย อ่า
ที่เข้าไปเนี่ยเด็กและสตรีเนี่ยนะตำรวจเด็กและสตรีเนี่ย
นะครับคือถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ที่เฮียชูบอกว่ามีลักษณะเป็นพ่อบ้าน
พ่อบ้านทำอะไรอะพ่อบ้านดูแลทุกอย่างครับในพื้นที่นะครับ
ทั้งคอยปัดกวาดเช็ดถู คนในธุรกิจสีเทา
เขาจะรู้ว่าคำว่าพ่อบ้านหมายถึงอะไรฟังเฮียชูหน่อยฮะ
การเคลียร์เนี่ยคุณต้องเคลียร์เป็นเป็นส่วนของของส่วนอ่า
แถวพหลโยธินเขาก็ต้องมีคนมาใช่ไหมมีคนมารับอีก
เออคือมันไม่มีใครหรอกที่มาเคลียร์ได้

แล้วมองว่าการที่ดอสอเข้าไปจับเนี่ยดอสอเนี่ยมันทะเลาะกับใครไหมถึงได้ คือคือดอสอเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า
ดศคือระบบพ่อบ้านของบชน.
พี่เบิร์ตเมื่อกี้เนี้ยพูดถึงพ่อบ้านใช่ไหม

คุณชูบอกด้วยนะคุณชู วิทย์บอกด้วยว่าหอหีบเนี่ยนะ ว่า
รองผู้กำกับคนนี้จะไปเจรจากับใครบ้างรู้ไหม อืม
มีทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาน

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

พูดกันพูดกันแบบตรงนะ

แต่ถ้าแล้วถ้าจ่ายไม่ครบจ่ายขาดคนไหนไปน่ะ

คุณผู้ชมครับหลังจากนี้จะนำข้อมูลเรื่องสวย
เรื่องในทุนจีนส่งให้พักเก้าไกล

โรม พี่มีข้อมูลให้นะ แต่คุณชูวิทย์ใช้คำนี้ว่ะ รังสิ มันต์โรม รังสิมันโรม เออ
หากได้เป็นรัฐบาลในอนาคต

ทำไมพี่ชูเริ่มไม่แน่ใจแล้วเหรอว่าว่า